มาดูเรื่องนี้หน่อยเป็นเรื่องแปลกที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
แต่เป็นภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ
คือมีอยู่ครอบครัวนึงเนี่ยเขาไปพักโรงแรมโรงแรมหนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าพักหนึ่งคืนถูกลักทรัพย์เกือบล้านคุณผู้ชม
เกือบล้านนะคะห้องข้างก็โดนเหมือนกันนะคะ
ปรากฏว่าโรงแรมให้เหตุผลแปลกมาก
นะคะหลังจากที่เขาไปตรวจสอบพบว่ามันมีประตูลับ
ที่สามารถเข้ามาได้จากข้างนอก
คนนี้เป็นชาวสงขลาเขาไปขอความช่วยเหลือเลย
เขาบอกเขาเนี่ยกับครอบครัวไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
แล้วก็ถอดสร้อยคอทองคำที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละ
พร้อมพระเครื่องเลี่ยมทองน้ำหนักประมาณสิบเอ็ดบาท

ก็ถอดเอาไว้หัวเตียงแล้วก็นอนพักผ่อนอ่า
เข้าโรงแรมแล้วก็นอนพักผ่อนตามปกติถอดเครื่องประดับต่าง
มาในตอนเช้าปรากฏว่าของที่ถอดไว้ค่ะ
สินทั้งหมดหายไปแบบไร้ร่องรอย
ทั้งทั้งที่ประตูห้องเนี่ยก็ถูกล็อกเขาก็เข้าห้องเขาก็ล็อกเรียบร้อย
แล้วปรากฏว่าห้องข้างตรวจสอบก็พบว่า
โดนคนร้ายขโมยของไปเหมือนกัน

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายบอกว่าพอรู้ว่าทรัพย์สินหายไป
เขากับผู้เสียหายอีกคนนึงก็พยายามหาค่ะ
มันมีช่องไหนที่คนร้ายเข้ามามันเข้ามาทางไหน
ก็พากันตรวจสอบนะคะปรากฏว่า
ไปดูหลังห้องพบกับบานหน้าต่างบานหนึ่งค่ะ
หน้าต่างบานนี้สามารถเปิดเข้าไปในห้องได้
เปิดจากข้างนอกเข้าไปได้เนี่ยบานนี้ค่ะที่เป็นกระจกนี่แหละ

แต่ไม่รู้ว่าข้างนอกมันสามารถเปิดตรงนี้เข้ามาได้
พอรู้ปุ๊บตกใจเลยค่ะเพราะเขาบอกว่า
เมื่อคืนนี้ตรงหน้ากระจกตรงนี้เขายังเล่นกับลูกอยู่เลย
ก็ไม่รู้ว่ามันเปิดจากข้างนอกเข้ามาได้เนี่ยค่ะ
มันเปิดเข้าไปได้เฉยเลยแต่เนี่ยแต่ข้างในมันจะเป็นเหมือนกระจกแบบนี้

คือมันไม่ได้เป็นลักษณะบอกว่าเป็นหน้าต่างมันเห็นแค่เป็นกระจก

แต่ข้างนอกมันสามารถเปิดเข้าไปได้เฉยเลย
ผู้เสียหายบอกว่าหลังเกิดเหตุเขาไปแจ้งโรงแรม
แล้วคุณผู้ชม คำตอบของโรงแรมเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าที่มันเป็นช่องลับตรงนี้มันเป็นช่องลับ
แล้วใครรู้บ้าง ช่องลับ ที่ โรงแรมเนี้ยที่ต้องมีช่องลับเนี่ยนะคะ
ทำเอามาไว้เพื่อให้เมียน้อยหนีเมียหลวง

มันก็เลยต้องเป็นทางลับที่เหมือนกับทำให้สังเกตได้ยาก
คือดูข้างในแล้วก็จะไม่รู้ว่าช่องนี้มันเปิดออกมา
แล้วก็ออกเข้าออกได้
เนี่ยค่ะผู้เสียหายบอกโอ้ตอบมาแบบนี้นะคะ
ช่องนี้ก็ไม่มีใครรู้อย่างที่คุณนัทพงศ์บอกนั่นแหละ
แขกก็ไม่รู้เอาอย่างนี้ใครก็เปิดเข้าไปได้
จนตอนนี้นะคะยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องทรัพย์สินที่หายไปเลย

คนที่จะเข้าไปพักห้องแบบนี้เขาก็ต้องรับรู้รับทราบนะคะ
ว่าห้องนี้เนี่ยมันสามารถเปิดช่องนี้ได้
ไม่อย่างนั้นใครก็สามารถเข้าไปได้
เพราะว่าปกติปกติมันก็จะมีแบบว่าโรงแรมมีที่จอดรถไหม
เดี๋ยวนี้ก็จะมีการถามว่ามีที่ชาร์จรถไฟฟ้าไหม

แต่ยังไม่เคยเห็นว่ามีช่องให้เมียน้อยหนีเมียหลวงได้ไหม

แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ
คนเสียหายเนี่ยก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากทางโรงแรมเลย
ว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรนะคะ